ส่วนที่จังหวัดนนทบุรีนะคะอันนี้มีเหตุเหมือนกับกลุ่มชายชะกันเลย
ยกพวกกันไปที่บ้านหลังหนึ่งแล้วก็ปาทั้งกระถางขวดอะไรที่อยู่หน้าบ้าน
คือปลาเข้าไปในบ้านรถที่จอดอยู่ก็ได้รับความเสียหาย
แล้วคนในบ้านเขาก็พยายามห้ามบอกว่าอย่าทำเลยอย่าทำเลย
คือมีเด็กเล็กอยู่ ด้วยนะคะอะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ อ๋อมีเด็ก ด้วยอีก
เล็กอยู่ค่ะ เฮ้ยมีเด็กเล็กอยู่ค่ะ
เหรอ เหรอ

อะไรพี่

พี่พอแล้วลูกหนูอยู่ โอ้โห

ที่ตูมตามตูมตามนี่คือเสียงของกระถางต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยก็ตามที่ปลาเข้ามาแล้วมันแตกกระจายอะค่ะ
แล้วคือมูลเหตุจริงของเรื่องนี้

แต่ก็ได้ยินเสียงชัดเจนแล้วก็ได้ยินเสียงคนในบ้านตะโกนออกไปเหมือนกันว่าลูกหนูอยู่
มีเด็กเล็กอยู่แต่มันไม่ได้หยุดอะไรอะนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังนี้
ที่พื้นที่หมู่หก บางบัวทองนนทบุรี ก็พบนางสาวเบสอายุ สามสิบ ปี
ว่าเมื่อวานช่วงห้าทุ่มมีชายชะกันประมาณสี่ห้าคนเดินทางมาหาที่บ้าน
แต่เธอไม่อยู่น้องสาวโทรศัพท์ตามบอกให้รีบกลับเลยค่ะ
เพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมาเรียกหาตอนนั้นไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเพราะกลัวโดนทำร้าย
จากนั้นค่ะพอไม่มีใครออกไปทำยังไงล่ะ

ด้านหน้ากระจกก็แตกรอบรถรอยบุบ
กระจกบานเกร็ดหน้าต่างบ้านเองก็แตก
หกบานประตูรั้วเหล็กก็เสียหายแล้วคนก่อเหตุก็หนีไป

ที่เข้ามาตำหนิเพื่อนรุ่นน้องว่าเป็นมือที่สาม
และกลายมาเป็นเรื่องนี้ล่ะค่ะ ฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ สาเหตุจริงๆเลยคือด่ากันใน เฟซบุ๊ก ก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณสามสี่ทุ่มเนี่ยแหละค่ะ อ๋อทะเลาะกันในเฟซใช่ไหม อืม อ๋อ
ก่อนเกิดเหตุก็ได้มีการทะเลาะกัน เขาสร้างเฟซขึ้นมาเป็นเฟซ
หน้าเฟซเป็นหน้าน้องน้องที่ทำงานหนูอะค่ะ อ๋อก็คือเฟซปลอมเหรอ
ไม่เป็นเป็นหน้าน้องที่ทำงานหนูอะค่ะมาสร้างมาเพื่อประจานน้องที่ทำงานหนูอะค่ะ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
ค่ะ หนูก็เลยเป็นว่าเป็นว่าใครก็ชอบเงินทั้งนั้นอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นก็เถียงกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ อืมคือจริงๆ
มันเป็นเรื่องของน้องอีกคนนึงที่เธอรู้จักแล้วก็
มีการนำรูปของน้องเหมือนกับมาโพสต์ประจานอะ
เฟสใหม่เป็นรูปของน้องแล้วก็ประจานเรื่องนู้นเรื่องนี้

แล้วเธอก็รู้สึกเหมือนเดือดร้อนแทน ใช่
พอเธอรู้สึกเดือดร้อนแทนเธอก็เข้าไปตอบคอมเมนต์
พอตอบคอมเมนต์มันตอบโต้กันไปมากลายเป็นเรื่องบานปลายนะคะ

หลังเกิดเหตุก็เลยมีการแจ้งความกับตำรวจสภบางบัวทอง
ให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี

แม้ว่าคนในบ้านไม่ได้รับอันตราย

แล้วผู้ก่อเหตุมากระทำแบบนี้คือเหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
กลัวว่าเดี๋ยวจะมาก่อเหตุซ้ำจะได้รับอันตรายนะคะ
ก็อยากให้ตำรวจรีบดำเนินคดีค่ะ
อันนี้ต้องจับตัวมาดำเนินคดีเลยนะครับ
เพราะว่าคือมันอุกอาจไปนิดนึงอะนะคะ
แค่เม้นต์กันในเฟซบุ๊กอะไรกันต้องมาทำขนาดนี้เนอะทีนี้